การเมืองหน่อยเพราะว่าได้วันประชุมแล้ว
เปิดประชุมรัฐสภาสามกรกฎาคมนี้
ท่านนั่งเป็นประธานก่อนเพราะว่าท่านอาวุโสสูงสุด
คุณผู้ชมขณะที่นายอนุทินบอกดิวลงดิวรับอะไรไม่มี
แล้วไปคุยอะไรกับคุณเนวินผมนี่เจ้าของพัก
ผมนี่เจ้าของพักภูมิใจไทย

เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
ได้มีประกาศในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่พระราชกิจสดีกาเรียกประชุมรัฐสภา
ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมเป็นต้นไป
โดยมีพลเอกประยุจันทร์โอชาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการครับ
แล้วก็หลังจากเปิดสมัยประชุมรัฐสภาสมัยแรกแล้วนะครับ
วาระแรกที่จะต้องนัดประชุมเพื่อเลือกประธาน
แล้วก็รองประธานสภาผู้แทนรัศดร
โดยจะให้สอสอที่มีอาวุโสสูงสุดในที่ประชุมเป็นประธานชั่วคราว

ก็ได้แก่ท่านพลตำรวจโทวิโรธเปล่าอินสสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย
ปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบเก้า ปีแล้วคนซ้ายที่ยืนอยู่นะครับ
ขณะที่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยท่านไปรับหนังสือรับรองสอสอ
ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
วันนี้เนี่ยจะมีการประชุมสสของพรรควันนี้เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ อืม
ประชุมสอสอซึ่งเปรียบเสมือนการประถมนิเทศ

แต่จะไม่มีวาระเรื่องการโหวตประธานสภา
หรือการโหวตนายกรัฐมนตรีมาคุยกันหรอกนะ

พักก้าวไกลไปดิวลลับกับนายเนวินชิดชอบ
เพื่อโหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นน่ะ

หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยลองฟังเสียงดูครับ ถ้าถามผมเหรอศูนย์ติดลบ จะดีลอะไรกับพรรคภูมิใจไทยดีลกับผม

ถ้าเข้าไปที่นู่นแสดงว่าไปผิดที่

ตัดสินใจอะไรด้วยตัวคนเดียวได้หรือเปล่า

ต้องเข้าที่ประชุมพักตลอดล่ะครับ
ท่าทีอย่างไร

ถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่เห็น หัวผมแล้วครับ ต่าง คนต่างทำหน้าที่

ส่วนจะเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภากับเขาด้วยหรือเปล่า

ความชัดเจนจะมีหลังจากสสรายงานตัวครบแล้ว

เปิดประชุมสภาต้องมาดู

ทุกบริบทความน่าจะเป็น
เออทุกบริบทความน่าจะเป็นดูว่าพรรคอันดับหนึ่งเสนอชื่อใครมา ผมว่าหลังจากการรายงานตัวครบ
เราเป็นพักอันดับสามถ้าเราไปเคลื่อนไหวเหมือนพักอันดับหนึ่งอันดับสอง
เดี๋ยวก็ไป ตีความกัน วุ่นวาย อีก ไม่อยาก จะเป็นคนก่อความวุ่นวายหมายถึง ภูมิใจ ไทยนะ ที่ ที่มี พระเจ้าอยู่หัวเสด็จเนี่ยวันที่ สาม หลังจากนั้นก็คงจะเรียกประชุม
ไม่อยากจะเป็นสาเหตุของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นแล้วก็มันก็ไม่ใช่แนวทางการทำงานของภูมิใจไทยด้วย
อนุทินชาญวีรกูลครับ ถ้าใครใครเป็น